เคยได้ยินใช่ไหมประโยคคุณโรสลินครับคุณเคย ฝากพัสดุไว้ที่นี่ไหม
พัสดุนี้เป็นสิ่งของผิดกฎหมายคุณจะต้องเสียเงินนะไม่อย่างนั้นคุณจะถูกดำเนินคดี
แถมคุณห้ามแจ้งความหรือห้ามเปิดเผยข้อมูลนี้กับใครเด็ดขาด
เพราะเป็นคดีพิเศษเป็นข้อมูลลับ
อยากรู้ไหมครับพวกเขาทำงานกันยังไง

ที่น่าเจ็บใจคือคนที่ทำนะเป็นคนไทยด้วยฮะ
เป็นคนไทยทั้งนั้นเลยครับไปดูซะหน่อยฮะ
ห้องแรกเป็นห้องขายของพี่ ห้องแรกเป็นห้องขายของห้องที่
สองอะ เป็นห้องแบบห้องนอนคนอะ ตรงสุดเลยพี่มันจะเป็นห้องทำงานพวกมันพี่ตรงสุดที่มันจะเป็นห้องใหญ่ ฮัลโหล 哪里去？等会儿，等会儿，不要动，不要动。 สายหนึ่งสายหนึ่งยกมือหน่อยน้องยกมือสายหนึ่ง。

อะไร เชียงใหม่
ค้างอยู่ประเทศไหน ค้างอยู่ที่ท่าอากาศยานอะไร อยู่ที่ไทย

ใช้แทนตัวเองว่าอะไร ร้อยตำรวจโทกรประเสริฐ
โอ้มีบอกด้วยร้อยตำรวจโทกรประเสริฐ
คนไหนคนไหนคนไหนเมื่อกี้ร้อยตำรวจโทโอ้โ ห คนเมื่อสักครู่เนี่ย เอ อเป็นการแอบอ้างชื่อตำรวจ
ปราบรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ประสานกับตำรวจกัมพูชาครับแล้วก็บุกเข้าไปตรวจค้นโรงงานแห่งนี้
ในจังหวัดพระศรีฮนุประเทศกัมพูชา และตอนที่ตรวจค้นเมื่อสักครู่
ตอนต้นคลิปนะคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีเสียงเสียงหนึ่งอยู่ในสาย
คุยกับตำรวจอยู่คนนั้นน่ะคนที่ให้ข้อมูลบอกหมดเลยว่า
ห้องนี้นะพี่ไปห้องนี้นะ คนนั้นเป็นสายลับครับ
เป็นสายลับที่เคยแฝงตัวทำงานอยู่ในแก๊งคอร์เซนเตอร์นี่แหละ
ชี้เป้าบอกหมดเลยว่าห้องทำงานของแก๊งคอร์เซ็นเตอร์มันอยู่ที่ไหน
ไปถึงก็เจออยู่ ยี่สิบแปด คน คนไทยล้วน
คนไทยล้วนกำลังโทรหลอกอยู่ โทรหลอกเหยื่อที่เป็นคนไทยอยู่เหมือนกันเลยฮะ ครับ
ตรวจค้นในอาคารไปเจอหลักฐานหลายอย่างเลยทั้งมือถือที่ใช้หลอกเหยื่อมีคอมพิวเตอร์
ที่สำคัญมีสคริปต์ด้วยครับ สคริปต์ไว้คุยกับเหยื่อว่าเอ๊ะจะเอายังไงดี
พูดยังไงดีเพื่อให้เหยื่อตายใจนี่ตำรารวยแกมบิด
ตำรานี้เขียนด้วยลายมือบรรจงเขียนอย่างสวยงามจะได้อ่านชัดๆอ่านง่าย
บอกวิธีละเอียดยิบเลยมาชำแหละดูหน่อยครับว่าเขามีวิธีการพูดยังไงดีไม่ดีนะ
คุณผู้ชมอาจจะเคย พบเจอเคยได้ยินกับบทสนทนาเหล่านี้ได้ยิน
ฟังหน่อยดิ อันดับแรกสวัสดีครับสภ.เมืองเชียงใหม่ครับติดต่อสอบถามเรื่องอะไรครับ
นี่คาถาแรกฮะตำราแรก อ่า หลังจากเหยื่อหลวมตัวแล้ว แจ้งชื่อ add ไลน์ไปแล้วเนี่ย
แล้วก็จะทำทีอยากช่วยเหลือให้เราตายใจโดยจะส่งเอกสารไปสามฉบับครับ
สองคือจะเก็บไว้ที่สภ.เมืองเชียงใหม่ สามก็คือส่งให้คุณไว้เป็นหลักฐานครับ
มีหลายขั้นตอนเออฟังดูน่าเชื่อถือนะครับพอเหยื่อตายใจแล้วครับ
แก๊งคอร์เซนเตอร์จะทำทีเอาข้อมูลต่างๆที่เราให้ไปเช็คเนี่ยเอาไปตรวจสอบ
เพื่อเตรียมยัดคดีฟอกเงินกับเราฮะ แล้วก็จะเปิดด้วยคำถามว่า อืม
คุณโรสลินคุณรู้จักนายสมศักดิ์ศักดีไหม ทางเราเนี่ยจับกลุ่มบุคคลนี้ไว้ ค่ะ
และนายสมศักดิ์เนี่ยซัดทอดว่า ซื้อสมุดบัญชีมาจากคุณโรสริน
เอาไปฟอกเงินครับ ขั้น ตอนนี้แหละเฮ้ยเหยื่อจะเริ่มกลัวแล้วอืม อือ ๆๆ

เขาก็จะเริ่มหลอกถามข้อมูลส่วนตัวอ้าวชื่ออะไรเกิดวันที่เท่าไหร่อยู่ที่ไหนอะไรแบบนี้นะฮะ
แล้วก็จะถามว่าคุณเคยเอาเอกสารสำเนาบัตรประชาชนไปทำธุรกรรมอะไรบ้าง
เช่นคุณเคยเอาบัตรประชาชนไปสมัครงานหรือเปล่าไปซื้อบ้านซื้อรถอะไรไหม
เคยให้ข้อมูลทางออนไลน์อะไรหรือเปล่าเช่นตามเว็บไซต์ไปกรอกอะไรไว้หรือเปล่า
หรือแอปเงินกู้สั่งของออนไลน์โอ้มันมีอยู่แล้ว
หรือว่าคุณให้ญาติเนี่ยนำบัตรประชาชนไปทำธุรกรรมอะไรไหม
เพราะถ้าคุณเคยนะข้อมูลคุณมันอาจจะลั่วไหลครับ

แล้วทางแก๊งคอร์เซ็นเตอร์หวังดีบอกอะไม่เป็นไรคุณ
เดี๋ยวเราจะส่งไปให้ฝ่ายตรวจสอบตรวจสอบให้
จากนั้นเขาจะมาบอกว่าชื่อของคุณเนี่ยมียอดฟอกเงินในบัญชีแปดล้าน

ตอนนี้คุณตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีของนายสมศักดิ์ศักดีแล้วนะคุณรู้ตัวไหมเนี่ย
แล้วก็บอกอีกว่าคุณต้องเก็บข้อมูลเหล่านี้เป็นความลับครับ
ดอมเดี๋ยวแป๊บนึงคุณผู้ชมฟังดอมอย่าฟังเพลินนะ
ฟังแล้วเก็บไว้ให้คุ้นหูว่าไอ้แบบนี้ไอ้แบบนี้หลอก

ประโยคแบบนี้บทสนทนาพฤติการแบบนี้นี่คือหลอกคุณอยู่นะครับ

ต่อฮะแก๊งคอร์เซนเตอร์จะบอกว่าคดีนี้มันเป็นคดีพิเศษ
ผู้ต้องสงสัยมีกว่าร้อยคนฉะนั้นคุณต้องเก็บเป็นความลับ
จนกว่าเจ้าหน้าที่จะปิดคดีได้
ญาติพี่น้องมิตรสหายแฟนกิ๊กอะไรคุณห้ามบอกเลย
เพราะถ้าข้อมูลรั่วไหลเนี่ยเดี๋ยวคนร้ายรู้ตัว
แล้วคุณเองนั่นแหละจะโดนจำคุกสามปีครับ

คอร์เซนเตอร์ก็จะบอกเหยื่อว่า คุณอยากรอดคดีนี้ไหม
โอนเงินมาเดี๋ยวเคลียร์ให้อ่าถ้าเหยื่อหลงเชื่อไม่ทันฉุกคิด
ก็จะโอนตามครับส่วนจำนวนเงินที่ต้องโอนนั้น
แก๊งคอร์เซนเตอร์จะดูจากยอดเงินในบัญชีที่เราเนี่ย
ให้ข้อมูลแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ไปก่อนหน้านี้นั่นเองครับ
เขาก็จะรู้แล้วว่าอ๋อบัญชีเรามีเงินเท่าไหร่
เขาก็จะถามคุณว่าโอนมาเท่านี้ได้ไหมเดี๋ยวเคลียร์ให้เลย
นี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นเพียงรูปแบบหนึ่งของแก๊งคอร์เซ็นเตอร์
ขบวนการนี้เท่านั้นและอย่างที่เรารู้ว่ามันมีหลายขบวนการ
มาหลอกลวงเราแต่ละวันครับบางครั้งพนักงานที่โทรไปคุยกับปลายสายเนี่ย
อาจจะมีท้อแท้บ้างรู้สึกผิดไปบ้างแต่แก๊งคอลเซ็นเตอร์กลุ่มนี้
เขาจะปลุกกำลังใจด้วยข้อความนี้ครับ คนจะโดนอะ ยังไงฮะ
ยังไงก็โดนอยู่ดี ต่อให้เราไม่หลอกลูกค้า
คนอื่นก็หลอกอยู่ดี ทำทุกสายให้มันดีที่สุดก็พอแล้วครับ โอ้
ในแอปพลิเคชัน Tinder ครับ เออ romance scam ฮะ อ๋อ Tinder ไอแอปหาคู่
เคยเห็นไหมครับเวลาจับคู่กันได้ปุ๊บ
รักกันชอบกันชวนลงทุนเลยฮะ
ลงทุนเทรดเงินดิจิทัล
ไปเจอตอนที่ไปตรวจค้นไปบุกทลาย
เจอคนไทยสามสิบสามคนยึดคอมได้หกสิบแปดเครื่อง

คุยอะไรไว้หลอกใครไปมีหมดเลย